คุณผู้ชมคะมาฟังคำชี้แจงของทางตำรวจสภคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกันหน่อยค่ะ
นายพิชิตเนี่ยถูกตำรวจแจ้งข้อหา
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
เพราะว่านายพิชิตถูกว่าจ้างให้ขับรถขนส้ม
เพื่อเอาไปขายเขาไปกันสองคันสี่คน
แต่ว่ารถที่นายพิชิตขับมียาเสพติดอยู่ในรังส้ม
เป็นยาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตรแล้วก็มีการโทรแจ้งตำรวจสพคลองหลวง

แทนที่จะถูกกันตัวไว้เป็นพยานเพราะว่าตัวเองเป็นพลเมืองดีในการแจ้งตำรวจว่าเจอยาเสพติดแต่กลับถูกดำเนินคดีข้อหาหนักแบบนี้ทั้งทั้งที่ขยายผลไปเจอเจ้าของยาเสพติดตัวจริงที่ชื่อว่า
แล้วนายสมศักดิ์ก็รับสารภาพแล้วก็ไม่ได้ซัดทอดด้วยเรื่องนี้ภรรยาของนายพิชิตและทนายวรกรก็เดินหน้า
ในการร้องขอความเป็นธรรมร้องผ่านไทยรัฐนะคะผ่านทางเฟซบุ๊กในเพจ
ไทยรัฐแจ้งคลิปแจ้งข่าวแล้วก็ไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำมาซึ่งการสั่งให้ทางตำรวจภาคหนึ่งหรือสำนวนคดีขึ้นมาดูใหม่
แล้วทางตำรวจก็ทำเรื่องยื่นไปยังศาลบอกว่านายพิชิตไม่ได้มีความผิดขอให้ศาลปล่อยตัว
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาเมื่อวาน ซึ่งการยื่นเรื่องไปยังศาล
กรณีนี้เนี่ยเป็นการยื่นโดยตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
อ่าไม่ใช่โดยสพคลองหลวงที่เป็นเจ้าของคดีใช่ค่ะ
เพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งให้ทางตำรวจภาคหนึ่งเนี่ย รื้อสำนวนขึ้นมาตรวจสอบใหม่
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเรื่องนี้ แต่คนก็อยากฟังว่าเอ๊ะ
แล้ววันจับกลุ่มเนี่ยทำไมคดีถึงออกมาลักษณะแบบนี้ไงใช่ไหม
ตำรวจสพคลองหลวงก็เลยออกมาชี้แจง
เหมือนกับขอความเป็นธรรมบ้างขอความเป็นธรรมให้กับตำรวจหน่อย
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้ง นะคะ อ่าเดี๋ยวลองฟังดู
พลตำรวจรีสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงในฐานะหัวหน้าชุดจับกลุ่มนายพิชิตเชิดธรรม
พ่อค้าส้มที่ถูกจับอะนะคะไปพบพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเพื่อสอบถามเรื่องนี้หลังจากที่ศาลมีคำสั่งปล่อยตัว
นายพิชิตเมื่อวานแล้วก็ให้ตำรวจชี้แจงให้สังคมได้รับทราบ
ถึงข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นดังนั้นหลังจากที่เข้าพบผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเรียบร้อย
ชั่วโมงกว่านะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
และผู้กำกับสพคลองหลวงก็เลยออกมาคุยกับนักข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงแบบนี้ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่า วันเกิดเหตุตำรวจสพคลองหลวงได้รับแจ้งจากนางพรทิพย์
ซึ่งเป็นแม่ค้ารับซื้อส้มในตลาดไทย ว่าเจอยาบ้าอยู่ในรถของนายพิชิตที่ขับมาขายส้ม
อ่าตำรวจก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็เชิญตัวทั้งหมดไปสอบปากคำ
นางพรทิพย์ด้วยที่โทรแจ้งตำรวจรวมถึงตัวนายพิชิตด้วย
ผู้ต้องหาที่บอกว่าขับรถไปนะคะแล้วก็นายจ้างของนายพิชิตด้วย
ปองพลคือทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเอาไปสอบปากคำหมด
แต่นายปองพลที่เป็นนายจ้างเนี่ยเขาขับอีกคันนึง ใช่ค่ะ
ไปกันสองคันสี่คนอืมนายพิชิตบอกว่าก็รับจ้างขนส้มมาจากอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
เพื่อให้เอาไปทิ้งแต่เห็นว่าส้มยังสภาพดีอยู่
ก็เลยขอเอาไปขายอืมตำรวจบอกว่าตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ
ตามคำให้การของนายพิชิตนะคะไปตรวจสอบที่อาคารพาณิชย์ที่นายพิชิตบอก
แต่ตำรวจบอกว่าก็ไม่เจอใครเลยที่อาคารพาณิชย์แห่งนี้ ที่ว่าไปรับจ้างเข้ามา
ใช่ตำรวจบอกไม่เจอแล้วก็เลยสอบถามนายจ้างก็คือนายปองพล
ครับก็อ้างว่าได้รับจ้างมาอีกทอดนึงให้เอาส้มไปทิ้ง
ตำรวจก็ตามเบาะแสตามคำให้การของนายจ้างก็คือนายปองพลนะ
คือตามคำตามเบาะแสจากทุกคนที่ให้ข้อมูลนะคะแต่ไม่เจออะไรเลย
ตำรวจสพคลองหลวงบอกว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรตามที่ผู้ต้องหาหรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลมา
ตำรวจก็เลยต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็เลยต้องจับนายพิชิต
เพราะนายพิชิตเป็นคนขับรถที่มียาเสพติดอยู่ในรถนะคะและนายพิชิตก็ไม่ได้เป็นคนที่โทรไปแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจสพคลองหลวงบอกว่าคนที่โทรไปแจ้งตำรวจก็คือนางพรทิพย์แม่ค้าที่ขอซื้อส้มค่ะ
เขาพูดแล้วว่าเนี่ยอย่างนี้ว่าไปเอามาจากอาคารนี้มีคนนี้อย่างนี้
แต่ในเมื่อเราไปตรวจสอบที่อาคารแล้วไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีคนที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นคนให้ขนส้มมา
เป็นคนจ้างมาถูกไหมเป็นคำกล่าวอ้างลอยของผู้ต้องหาว่าเออเอามาจากอย่างนี้
เราก็ไปตรวจสอบทั้งหมดไม่มีไม่มีในขณะนั้นเวลานั้นเราก็ต้องสันนิษฐานได้ว่าผู้ที่มียาเสพติดเนี่ย
ถูกไหมฮะขับรถขนยาเสพติดมาเนี่ยเป็นผู้ผิด ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นคนแจ้งเอง
เป็นเป็นแม่ค้าเป็นคนแจ้งถูกไหมฮะคือถ้าคุณวิชิตมาแจ้งเอง
โดยโทรมาแจ้งว่าเฮ้ยเนี่ยในขณะที่ไปขนส้มมาจากตรงนี้แล้วเจอยาเสพติด
ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปถูกไหมครับเพราะว่าคุณวิชิตเนี่ยเป็นคนเจอเองแล้วก็เอามาอย่างนี้
นี่คือถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกไหมฮะเจอเองแล้ว เจอเองแล้วแจ้งเราเอง
แต่นี่ไม่ใช่ ใช่ไหมฮะคนอื่นเป็นคนเจอ แล้วคุณวิชิตเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนเจอ
พบที่ใคร ถูกไหมมันก็มีเหตุว่าพบกับคนนี้
คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเนี่ยเราไม่รับฟังอยู่แล้วว่าอะไรยังไง
เพราะถือว่าเป็นคำกล่าวอ้างที่ปฏิเสธได้ ใช่ไหมมันต้องมีเหตุผลอื่นประกอบ
คือณขณะนั้นมันไม่มีใครที่มันจะเป็นต้นต่อมากกว่านาย
พิชิตว่าอย่างนั้นเถอะถ้าฟังจากตำรวจบอก ทีนี้ตำรวจ
ก็บอกว่าหลังจากจับนายพิชิตแล้วนะคะตำรวจชุดสืบสวน
ก็ไปตรวจสอบเส้นทางของยาเสพติดที่จับกลุ่มได้
แล้วก็ไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่นายพิชิตกล่าวอ้างอีกรอบหนึ่งนะคะ
เวลาล่วงเลยไปนานกว่าสิบชั่วโมง
ก็ไปเจอกับเป้าหมายที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ตอนแรกยังไม่ยอมรับแต่เค้นสอบจนยอมรับว่ายาเสพติดเป็นของตัวเองจริง

นายสมศักดิ์ที่เป็นคนจ้างให้เอาส้มไปทิ้ง
ต้นเรื่องเลยเป็นเจ้าของส้มจ้างให้เอาส้มไปทิ้งนะคะคนนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำแล้ว

นอกจากนี้นะคะก็ยังยืนยันว่าคดีของนายพิชิตเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพคลองหลวงยืนยันว่าถึงแม้ว่าไม่ได้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการทำคดีอยู่แล้ว
เพราะอยู่ระหว่างที่ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเชื่อได้ว่านายพิชิตไม่ผิด
ตำรวจก็จะส่งสำนวนให้กับอายการว่าสั่งไม่ฟ้อง
เพื่อให้อายการมีความเห็นพ้องกับตำรวจ
เพื่อที่จะสั่งไม่ฟ้องนายพิชิตอยู่แล้ว
การพิสูจน์ตรงนี้มันต้องใช้เทคนิคเยอะ
ไม่ใช่ไปอยู่ว่าเอาคำให้การของใครคนหนึ่งมา
คำให้การของผู้ต้องหาคนนึงมาบอกว่าไอ้นี่ไม่ผิดแล้วปล่อยเลยเหรอ?
มันไม่ใช่ ถูกไหมฮะ
ผมไปเอาไอ้สมศักดิ์มาเนี่ยไอ้ผู้ต้องหาคนนี้บอกว่าขนส้มมาเนี่ย
เขามาบอกว่าพิชิตไม่เกี่ยวข้องปล่อยเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ถูกไหมเราต้องไปหาความเกี่ยวข้องว่าเออไอเนี่ยมัน

คือตำรวจที่คลองหลวงเนี่ยบอกว่า
ต่อให้ไม่มีการร้องเรียนเป็นข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ย
ยังไงก็ทำสำนวนสั่งไม่ฟ้องอยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็ได้พยานหลักฐานอันเชื่อได้ว่านายพิชิตไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
แต่ต้องมีกระบวนการไม่ใช่ว่าทำโดยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จะทำได้เลย ต้องหาความเชื่อมโยงว่าอะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงจริง
ต้องใช้เวลา ซึ่งเขาก็อยู่ในที่เรือนจำที่ฝากขังมาประมาณเดือนนึง
ใช่ค่ะเป็นการฝากขังในชั้นพนักงานสอบ
แต่ปัญหาก็คือครอบครัวของนายพิชิตไม่มีสตังค์
ที่จะประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดีอันนี้แหละปัญหา

อ้าว แล้วทำไมพอเขาไปร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการลงมาที่ ภูทรภาคหนึ่ง

กำกับดูแลพื้นที่ปฐุมธานีพื้นที่คลองหลวง
เฮ้ยทำไมเขาทำวันสองวันเองอะ ค่ะ
ในการที่จะทำสำนวนแล้วก็ยื่นเรื่องไปที่ศาลว่า
ตรวจสอบแล้ว ว่านายพิชิตไม่เกี่ยวข้องกับคดีเลย
อืมทำไมใช้เวลาสั้นจัง แล้วได้ข้อมูล

ก็สงสัยแค่นั้นแต่ฟังท่านท่านชี้แจงแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็เนี่ยก็เป็นกระบวนการทำงานของตำรวจนะคะ
แต่ว่าทีนี้ทางตำรวจเขาบอกว่าเขาก็พร้อมเยียวยานะคะ ครับ
เขาก็พร้อมเยียวยาให้สำหรับนายพิชิตและครอบครัวนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่ได้เจอเลยทางผู้กำกับบอกนะอืม
คือยังไม่ได้เจอนายพิชิตยังไม่ได้เจอครอบครัวของนายพิชิต
ดังนั้นถ้ามีการเจอกันตำรวจก็พร้อมเยียวยาให้อย่างเต็มที่
ครับนะคะ อืม ส่วนทางนายพิชิตเชิดธรรมแล้วก็นางสาวกัญญากรชนพิทักษ์
ภรรยานะฮะวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น
จากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสพคลองหลวงได้หารือกันในครอบครัวแล้ว
สรุปก็คืออยากให้เรื่องจบแค่นี้นะครับไม่ฟ้องร้องไม่ดำเนินคดีอะไรกับตำรวจชุดจับกลุ่มทั้งสิ้น
เพราะไม่อยากให้มีบาปต่อกัน และตั้งแต่นายพิชิตถูกปล่อยตัวออกมา
ก็ยังไม่มีตำรวจคนไหนไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บังคับบัญชา
ระดับปฏิบัติงานของสพคลองหลวงติดต่อมาพูดคุยขอโทษ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งวันนี้เนี่ย
วันนี้เขาเดินทางไปที่สพคลองหลวงกันอืมอ่า
เพราะว่าต้องไปพบกับฝ่ายต่างที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
หรือว่ามอบเงินช่วยเหลืออะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยก่อนที่จะไปดู
ไปบวชแก้บนสักเก้าวันเนี่ยนะฮะ คุณพิชิตกับภรรยาบอกว่า
วันนี้ไปที่สพคลองหลวงนะไม่มีตำรวจคนไหนเลยที่มาคุยกับเขา
หรือมาขอโทษมาสักคำเดียว
พี่ก็อยากจะให้จบอะค่ะพี่ก็ไม่อยากอะไรแล้ว
เพราะว่าสามีก็ได้ออกมาแล้วค่ะ ยังยังเลยค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นอื่นมาติดต่อพูดคุยยังเลยค่ะ
สำหรับตัวพี่ยังไม่มีใครมาติดต่อเลยค่ะ
ส่วนนายพิชิตบอกว่าตอนนี้ก็ดีใจนะครับมันเหมือนฝันนะครับ
ไม่เชื่อว่าจะได้รับความยุติธรรมจากเหตุการณ์นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
ทั้งภรรยาของตัวเองที่ไม่เคยหยุดในการที่จะเดินเรื่อง
ร้องขอความเป็นธรรมให้สื่อมวลชนนะครับที่ช่วยกันนำเสนอข้อมูลนำเสนอข่าวนะครับ
แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่กินข้าวแล้วก็นอนหลับอย่างสบายใจนะฮะ
สิ่งแรกที่เมื่อวานนี้กลับบ้านเลยพอออกจากเรือนจำมาเนี่ยคืออาบน้ำ
เพราะว่าอยู่ในเรือนจำบอกว่าโอ้โหได้อาบน้ำครั้งละสามขันอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะครับ
หลังจากนี้ก็จะไปทบทวนว่าจะไปทำอาชีพอะไรเพราะยังระแวงที่จะไปเจอกับสิ่งผิดกฎหมายขณะขับรถรับจ้างอีก
ค่ะ ส่วนหลังเสร็จภารกิจเกี่ยวกับเดินการเดินทางไปยื่นหนังสือกับหน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะพาครอบครัวกลับบ้านไปที่บ้านเกิดนะครับที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
โดยตั้งใจจะบวชแก้บนเป็นเวลาเก้าวัน
แตกต่างผมมีความสุขกว่าครับผมได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ผมว่าจะ ไปหยุดสักพักนะครับแล้วก็ไปบวชที่ผมแก้บนไว้ ออกไปบวชแล้วก็จะดูว่าจะหางานอะไรทำดีต่อไป
เลิกวิ่งรถหรือว่า ก็ยังไม่เลิกครับผมก็จะพักก่อนครับ เห็นว่าพี่อาบน้ำอย่างสบายใจปกติ ครับผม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
ชาดาดาอายุห้าสิบปีเป็นคนขับรถรับจ้างคนหนึ่งนะครับทำงานอยู่กับนายปองพลเหมือนกันนายจ้างของนายพิชิตเนี่ยนะครับบอกว่าก็เพิ่งรู้จักนายพิชิตไม่ถึงปีนะแต่เท่าที่รู้สึกได้ก็คือนายพิชิตเป็นคนดีขยันทำมาหากินเอาเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวคือภายนอกเนี่ยถ้าดูภายนอกอาจจะดูเอ๊ะคนนี้ กินเหล้า

จะเอาทุเรียนเข้ามาขาย ส่วนส้มจะเอาไปทิ้งจะเอาไปทำอะไรก็ได้ยกให้ นายปองพลก็เลยโทรเรียกลูกน้องอ่าแล้วก็เรียกนายพิชิตด้วยนั่นแหละมาช่วยกันขนส้มแล้วก็ขับรถเอาส้มไปเร่ขายยืนยันว่าระหว่างทางที่ไปเร่ขายส้มกันไม่มีใครเอาถุงเอากล่องเอายาบ้าอะไรทั้งสิ้นมายัดในลังส้ม นายพิชิตเองก็ไม่ได้ทำ ยาบ้ามันอยู่ในลังส้มมาตั้งแต่แรก

มั่นใจครับว่าเขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำเขาเป็นคนดีครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะทนายความวรกรบอกว่า
เดี๋ยวจะพานายพิชิตกับครอบครัวไปพบกับนายธวัชชัยไทยเขียวปลัดกระทรวงยุติธรรมที่กระทรวงยุติธรรมนะคะที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเก้าโมงเช้าก็จะไปหารือเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับค่าชดเชยค่าเสียหายกรณีที่นายพิชิตต้องถูกนำตัวไปคุมขังในเรือนจำ
อยู่ในนั้นเดือนหนึ่งอะนะคะก็เดี๋ยวจะหารือเพื่อหาข้อสรุปว่า
จะเข้าหลักเกณฑ์ในข้อไหนอะไรยังไงบ้าง อืม อ่าก็ถือว่าพ้นเคราะห์
พ้นทุกพ้นโศกนะแต่ถ้าคิดอีกมุมนึงนะก็
ถ้าวันนั้นไม่เอาส้มไปขายกันค่ะแล้วเอาส้มไปทิ้งเลยเนี่ย
อ่ามันก็อาจจะมีปัญหาตามมาในอนาคต ค่ะคนอื่นก็ไปเจออีกไง
ไปเจอก็ต้องแจ้งตำรวจ ตำรวจถ้าไล่มา ค่ะก็โดนอีก
สมมุติไปเจอกล้องวงจรปิดเอานี่ไงรถกระบะ
พรุ่งนี้ไงเอาส้มมาทิ้งแล้วถ้าไปเจอวันข้างหน้า
แล้วตามหาสมศักดิ์ไม่เจอแล้วเนี่ยนี่มันก็จะยุ่งอีกนะอ่า